ท่านผู้ชมครับเราตามความคืบหน้าเหตุจราจนที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้หน่อยนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงค่ำมืดนะครับ
กลุ่มผู้ลีภัยสงครามจากการสู้รบ
ที่อยู่กันเป็นพันคนในศูนย์พักพิงผู้ลีภัยสงครามจากการสู้รบ
หรือว่าศูนย์อพยพแม่หละ ที่หมู่เก้าตะบนแม่ละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากเนี่ย
เหมือนกับเขามีปัญหากับเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องกฎเกณฑ์การเข้าออกพื้นที่

ก่อเหตุจราจนแบบนี้นะฮะจุดไฟเผาทำลายทรัพย์สินต่างด้วย
เมื่อคืนเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องเข้าควบคุมสถานการณ์กันนะครับ

ภาพล่าสุดวันนี้เนี่ยความเสียหายเยอะทีเดียว
ที่เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
เดี๋ยวเราไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดณขณะนี้
จากคุณครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
คุณครินขมุดโยธินเนี่ยรายงานสดมาจากพื้นที่จังหวัดตากครับ

บรรยากาศล่าสุดที่บริเวณด่านตรวจแม่ละนะครับ
ในตอนนี้นะครับแตกต่างจากเมื่อวานอย่างสิ้นเชิงนะครับ

บริเวณด่านตรวจนี้อยู่ห่างจากจุดที่
เมื่อวานนี้มีความวุ่นวายเกิดขึ้นโดยมีกลุ่มผู้ประท้วงประมาณ หนึ่งพัน คนนะครับ
ก่อความวุ่นวายในพื้นที่มีการเผายางรถยนต์เผารถยนต์และรถจักรยานยนต์นะครับ
ซึ่งวันนี้ครับบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง

มีกำลังตำรวจทหารนะครับยังคงตรึงกำลังที่จะตั้งจุดตรวจรถยนต์ทุกคัน
ที่ผ่านเข้าออกบริเวณด่านตรวจนี้ ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่า
ด่านตรวจตรงนี้นะครับอยู่ห่างจากจุดที่เมื่อวาน
มีกลุ่มผู้ประท้วงที่บริเวณศูนย์พักพิง
ผู้ลี้ภัยสงครามจากการสู้รบนะครับ ห่างไปประมาณ สอง กิโลเมตรครับ
วันนี้นะครับจะเห็นได้ว่า มีความเงียบสงบนะครับ
ไม่มีเหตุความวุ่นวายใดๆเกิดขึ้นนะครับ
โดยย้อนไปเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับกลุ่มผู้ประท้วงหลายคนนะครับ
อยู่ในอาการคึกขนองครับใช้อาวุธที่เป็นไม้นะครับ
ทำลายรถยนต์รถจักรยานยนต์ของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ประจำจุดตรวจรอบศูนย์พักพิงนะครับ
ทำให้สิ่งของหลายอย่างนะครับเสียหาย
จนเหตุการณ์บานปลายครับประกอบกับความมืดนะครับ
ทำให้ต้องมีการเรียกกำลังเสริมพร้อมขอกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนเนี่ยครับ
เตรียมความพร้อมหากมีการร้องขอกำลัง
จนกระทั่งนะครับเหตุการณ์สงบลงช่วงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
สำหรับสาเหตุก่อนหน้านี้นะครับเกิดจากมีการเรียกร้องนะครับ
ให้คลายล็อกมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ภายในศูนย์พักพิงชั่วคราวแห่งนี้นะครับ
โดยนายปรีดาฟุ้งตระกูลชัยปลัดอำเภอท่าสองยางและหัวหน้าศูนย์พักพิงนะครับ
บอกว่ามาตรการดังกล่าวเนี่ยมีการยึดปฏิบัติมาโดยตลอดนะครับ
ตั้งแต่มีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดตาก
โดยเฉพาะศูนย์อพยพแห่งนี้นะครับที่ช่วงแรกมีการแพร่ระบาดค่อนข้างสูงนะครับ
ในฐานะที่เป็นหัวหน้าศูนย์จึงต้องเข้มงวดในการปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ครับ
พร้อมยืนยันว่าข้อเรียกร้องที่กลุ่มผู้ประท้วงเรียกร้องมานั้นยืนยันว่าไม่สามารถที่จะทำได้ครับ
เพราะอาจจะทำให้การแพร่ระบาดกลับมาเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้งนะครับ
ซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมายังมีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ทางหัวหน้าศูนย์นะครับได้มีการทำให้ตู้เย็นที่กลุ่มผู้พักพิงซื้อมานะครับได้รับความเสียหายจากการสกัดจับบริเวณจุดตรวจนะครับ
เนื่องจากพบว่าผู้พักพิงเนี่ยไม่มีการสวมใส่หน้ากากอนามัยซึ่งก็เป็นข้อปฏิบัตินะครับว่าจะต้องมีการตรวจยึดรถจักรยานยนต์ไว้แต่ ผู้พักพิงนะครับก็พยายามที่จะมาเรียกร้องขอรถจักรยานยนต์คืนนะครับแต่ทางหัวหน้าศูนย์ไม่สามารถที่จะมอบให้ได้เพราะเป็นมาตรฐานและมาตรการเดียวกันกับผู้พักพิงราย

นะครับสองข้อที่กลุ่มผู้พักพิงนะครับได้เรียกร้องมา ระหว่างช่วงที่มีการประท้วงนะครับคือจะต้องให้ย้าย หัวหน้าศูนย์พักพิงบ้านแม่ละนะครับเนื่องจากปฏิบัติหน้าที่เข้มงวดจนเกินไปและข้อสองนะครับให้ยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์ภายในศูนย์พักพิงโดยข้อแรกนะครับไม่สามารถทำได้เนื่องจากหัวหน้าศูนย์พักพิงต้องทำทุกอย่างให้

เขาคือต้องสวม แล้วพอเขาเรียกตรวจเนี่ยขี่จักรยานยนต์ด้วยแล้วไม่หยุดเนี่ยพอไล่ไปเนี่ยรถเขาล้มแล้วตู้เย็นที่เขาถือมาด้วยเขาหิ้วมาด้วยเขาพัง ใช่ค่ะ

ก็คือในอำเภอยงยุทธ์สุขสิริบอกว่า
คุยกับทางผู้นำชุมชนที่มีอยู่ที่นี่
ทั้งหมด ยี่สิบ ชุมชน สาม โซนแล้ว
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะประชุมหาทางออกร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง

เขายืนยันเขาสัญญาว่าจะไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
แต่ข้อเรียกร้องก็คือหนึ่งให้ย้ายหัวหน้าศูนย์

พบเจอผู้ลีภัยไม่สวมหน้ากากอนามัยก็ต้องเรียกตรวจ
เรื่องของตู้เย็นเขาก็ชดใช้เป็นเงินให้แล้ว
ส่วนเรื่องจะให้ผ่อนปลนให้คลายล็อกดาวน์ให้ไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัยให้ออกไปนอกพื้นที่อะไรได้เนี่ย
ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่เขาปฏิบัติกันหมด
ทุกพื้นที่ไม่ใช่แค่คนที่เป็นผู้ลี้ภัยอยู่ในศูนย์อพยพเท่านั้น อะ ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมา